ผู้ชมคะวันนี้ถือว่าครบรอบสามปีแล้วนะคะที่วงการเพลงในบ้านเราต้องสูญเสียมือกีตาร์ฝีมือดีอย่างสิงห์มุสิกพงศ์ไปนะคะค่ะ
โดยในวันนี้ค่ะทางด้านครอบครัวพร้อมกับมูลนิธิสิงห์มุสิกพงศ์เพื่อการดนตรีและเพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงเฟย์ได้จัดทำบุญเนื่องในวันครบรอบการจากไปของมือกีตาร์ผู้ล่วงลับ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนบอกว่าทราบตัวคนร้ายแล้ว
แต่ล่าสุดหลักฐานไม่เพียงพอก็เลยยังไม่สามารถจับตัว
จับตัวคนที่ทำความผิดได้ในตอน นี้ค่ะค่ะ คุณ
คิดถึงตลอดแม้กระทั่งทุกวันนี้คุณแม่เดินห้าง
แล้วก็เวลามีวงมาเล่นที่ห้างแม่ก็ยังร้องไห้อยู่ครับ
เกิดมามีสามคนก็ตอนนี้เหลืออยู่สองก็ไม่ชินนะ
ก็เป็นคนขับรถครับแล้วก็คือเขาเอ่อ
คือเขาไปขายมันไปอยู่ในตลาดแล้วก็ไปซ่อมดันคนที่ดูแล
เขาก็บอกเจ้าของซึ่งคนที่ซื้อไปเนี่ยน่ารักมากเลย
ติดต่อกลับมาเลยผมก็เขาบอกยินดีที่จะมาคืนเลย

ที่นับได้ประมาณเกือบสี่สิบองค์ครับ
จับตัวคนร้ายได้แต่ตอนแรกที่ยังไม่มีของกลางเนี่ย
เขาแจ้งได้แค่บุกลุกยามวิการ

ที่มีกีต้าตัวนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ย

ก็ยังรออยู่แต่ก็ตำรวจก็จับมาได้แล้วความหมายคือ
ถ้าจับอีกครั้งก็คงยังจับได้อยู่ครับ
ก็คือเขาคงน่าจะทำทำสำนวนต่อครับ
ก็คือรู้ทั้งรู้แหละนะคะว่าเป็นใครที่ขโมยกีต้าไป
แต่ว่าหลักฐานไม่เพียงพอก็เลยไม่สามารถที่จะจับกลุ่มตัวไปได้นะคะ
อันนี้ ต้องลงโทษก่อนเลยนะให้ถึง ที่สุด นะคะค่ะ คุณ เออนะคะ
เพราะว่าทำร้ายจิตใจของบรรดาแฟนคลับของคุณสิงห์มุสิกพงศ์ด้วย
พอได้ทราบข่าวแบบนี้ก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันนะ
ขอให้เรื่องนี้กระจ่างโดยเร็วแล้วกันนะคะ